ไปช่วยเด็กเลยเด็กก็รอดค่ะแต่ตัวเขาเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดหายไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลากว่าหกชั่วโมงอะค่ะสุดท้ายก็เจอแต่แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
หกชั่วโมงผ่านไปแล้วอะ ก็เจอเป็นร่างไร้วิญญาณแล้วค่ะ ค่ะ
เก้าโมงครึ่งเมื่อเช้านะคะที่ฝ่ายน้ำล้นคลองพระเกิด
อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงชุดประดาน้ำกู้ภัยพัทธลุง
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่ายี่สิบคน
พร้อมกับญาติของนายวัฒชัยหนพนะวัย ยี่สิบเก้า ปีหรือนายออสค่ะ
คือญาติเนี่ยถึงขั้นจุดทูบจุดเทียน
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วอะค่ะบอกว่า
ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติการอย่างปลอดภัยและขอให้เจอนายออสโดยเร็วนะคะ
คือนายออสเนี่ยจมน้ำไปตั้งแต่เมื่อวาน
หลังจากที่กระโดดลงไปช่วยน้องนนเด็กชายวัยสิบสองขวบที่กำลังจะจมน้ำ
อย่างที่บอกน้องนนรอดค่ะแต่ออสจมน้ำหายไปเลย
การค้นหาเช้าวันนี้เนี่ยอุปสรรคสำคัญเลยคือน้ำไหลเชี่ยวมาก
ฝนก็ตกลงมาเป็นบางช่วงเจ้าหน้าที่ก็ต้องค้นหาด้วยความยากลำบากแล้วก็ระมัดระวังค่ะ
ผ่านไปทั้งหมดหกชั่วโมง ก็เจอ เจอร่างนายออสจมอยู่ใต้น้ำห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
เกือบหนึ่งกิโลเมตรค่ะซึ่งจังหวะที่รู้ข่าวว่าเจอร่างแล้ว
และนักประดาน้ำกำลังพาร่างกลับมาขึ้นฝั่งเนี่ยนะคะ
ญาติญาติเนี่ยร้องไห้เสียใจที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปกระทันหันแบบนี้
นายสะอาดกิมเซ่งหนึ่งในคนที่ลงไปช่วยเขาเล่าบอกว่า
เมื่อวานเห็นออสไปทอดแหกับลูกชายวัยเจ็ดขวบ
แล้วก็เห็นน้องนนเล่นน้ำอยู่ที่ฝ่ายน้ำล้น
น้องนนท์มาเล่นน้ำกับน้องคือน้องนัท
น้องนัทเนี่ยยืนริมฝั่งแต่น้องนนท์เล่นอยู่ที่ฝ่ายน้ำล้น
แล้วอยู่น้องนนท์ก็มีทีท่าเหมือนจะจมลงไปอะค่ะ
นายออสรีบรีบกระโดดจะลงไปช่วย
ทีนี้ตอนแรกคนที่นายสะอาดเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์ก่อน

พอลงไปเสร็จเนี่ยปรากฏว่าน้องนนท์เนี่ยรูปร่างค่อนข้างจะท้วมอะค่ะ
เขาก็หมดแรง
นายออสก็ลงไปช่วยเหมือนกันก็หมดแรงเหมือนกัน

ก็เลยรีบวิ่งมาเรียกคนอื่นให้ไปช่วย

ทุกคนเนี่ยก็รีบลงไปคว้าร่างของน้องนนท์ก่อน ค่ะ
พอพาตัวน้องนนท์เข้าฝั่งได้นะคะ
ตัวเขานายสะอาดเองใกล้หมดแรงแล้ว

นายฟองเพื่อนอีกคนที่มาช่วยเนี่ยก็โยนแหลงมาให้
ก็ลากใช้แหเนี่ยลากพาร่างน้องนนท์ขึ้นฝั่งไป
พอหันมาดูนายออสค่ะปรากฏว่า
ออสค่อยจมหายไปหายไป

รวมถึงลูกชายของนายออสเองที่มาหาปลาด้วยกัน

คือแหที่โยนมาเนี่ยมันอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่มากพอ

ทั้งที่ตัวเองก็หมดแรงแล้วเหมือนกัน

ก็รู้มาว่าสองคนเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณยาย
ก่อนเกิดเหตุคือหนียายไปเล่นน้ำ

หลังเกิดเหตุนี้ยังไม่มีใครเจอตัวน้องนัทกับน้องนนท์เลยนะคะ

นับถือหัวใจคุณจริงเลยที่ยอมให้เด็กรอด
แล้วก็คุณยอมแบบถึงกับสละชีวิตนะคะ

เตือนไปถึงเด็กเองด้วยคือถ้าผู้ใหญ่บอกว่าอย่าเล่น

ช่วงปิดเทอมอะค่ะอากาศหลายที่เนี่ยร้อน

แล้วก็เกิดเหตุแบบนี้จมน้ำกันบ่อยมาก

รู้สึกว่าจะมีห้าหกรายแล้วอะค่ะใช่ค่ะนะคะ
ก็ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วยช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นด้วย